เอามาดูเรื่องของการปราบรามยาเสพติดค่ะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดไปจับกลุ่มผู้ต้องหาสองคนนะคะ
เขาลักลอบขนยาเสพติดตั้งล้านกว่าเม็ด
และวิธีซุกซ่อนของเขาซ่อนไว้ในรังผลไม้
ร้ายมาก กะจะตบตาตำรวจ

ทราบข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ไปจับกลุ่มตัวไว้ได้เนี่ยนะคะ
พลตำรวจโทชินพัฒน์สารสินผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด
แถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองราย
เป็นการแถลงในพื้นที่ที่จับกลุ่มได้เลยนะคะ
ผู้ต้องหามีสองคนชื่อว่านายอดีศักดิ์อักษรกลั่น
และนายอดุลวงอนุ ของกลางค่ะยาบ้า
ล้านสองแสนเมตรรถกระบะอีกสองคันเนี่ยนะคะและโทรศัพท์มือถืออีกหกเครื่อง
พลตำรวจโทชินพัฒน์กล่าวว่าตำรวจปราบปรามยาเสพติด สืบทราบ
จนไปพบว่านายอดีศักดิ์มีพฤติกรรมลักลอบลำเลียงยาบ้า
จากกรุงเทพนะไปจำหน่ายในภาคใต้ตอนล่าง
วิธีก่อนการของเขาที่มาถูกจับกลุ่มก็คือ
นายอดีศักดิ์ขับรถกระบะคันแรกทะเบียนนครศรีธรรมราช
มีผลไม้มานิดหน่อยจากนั้นมาจอดที่ตลาดขายผลไม้
ในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีจอดเพื่ออะไร
จอดเพื่อรอรับยาเสพติดจากผู้ร่วมขบวนการ
และก็ซื้อผลไม้เพิ่มเติมต่อมาค่ะตำรวจซุ่มดูอยู่
รถมาละรถเป้าหมายคันต่อไปเป็นทะเบียนกรุงเทพมาจอดเทียบ
คนขับค่ะลงมาจากรถขนกล่องผลไม้ใส่ท้ายรถกระบะ
เท่านั้นแหละค่ะตำรวจสืบทราบมาว่าในกล่องอะ
จากมันจะมีผลไม้แล้วมียาบ้าอยู่ด้วย
แสดงตัวจับกลุ่มขอตรวจค้นเจอยาบ้าค่ะ
และผลไม้ทั้งหมดมีอยู่หกลังตรวจดูมีหนึ่งล้านสองแสนเม็ด
สอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนรับสารภาพขนส่งยาบ้า
ได้ครั้งละเป็นแสนนะคะซึ่งตำรวจจะนำผู้ต้องหาไปสอบสวน
ที่สำคัญคือขั้นตอนการจับกลุ่มยาเสพติด
อันนี้สำคัญมากคือการขยายผลไปให้ถึงต้นต่อ